มาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะนี่ดิฉันอยากให้ดูช่วงนี้หน้าร้อนใช่ไหมคะ

หน้าร้อนเราก็ต้องไปทะเลค่ะไปทะเลปุ๊บเราก็ต้องดำน้ำค่ะ
แล้วสาวสวยโอ้โหในวงการบันเทิงของเราคุณผู้ชมจัดเต็มจริงค่ะ

เออเขาใส่สน็อกเกิลไง
เออ อะเฉลยเลยละกัน คุณบีน้ำทิพย์ค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเธอเป็น number one จริง ๆ นะคะ ในการเป็นซูเปอร์โมเดลทรวดทรงองค์เอวเนี่ย โอ้โห ยาว ใครอะ
คุณผู้ชมค่ะยกให้จริงๆค่ะใส่ทูพีซวันนี้นะคะโอ้ใส่ตัวนี้แหละค่ะเว้าสูงสีสันตัดกับน้ำทะเลบวกกับรูปร่างสูงยาวดูดิคะดำน้ำ
นึกถึงราย การเขานะ รายการประกวดนางแบบที่มีช็อตไปถ่ายรูปใต้น้ำเนี่ย โอ้โห เมนเทอร์บี โอ้โ ห ใช่ คือ ต้องแข็งแรง ขนาดไหนปอดเนี่ยโอ้โหดำได้ลึกขนาดนี้คุณผู้ชมนะคะ
เรียกได้ว่าสวยแล้วก็ลีลาการแบกใต้น้ำนี่นัมเบอร์วันโอเคปังปุริเยไปเลยจ้ามากจริงจริงนะคะอีกหนึ่งสาวค่ะ
สาวคนนี้เป็นสาวติสแต่ลีลาก็พลิ้วไม่แพ้กันนะคะสำหรับนทพนายางกูลเธอหลงรักทะเลเป็นที่หนึ่งเลย
เธอสามารถหมกตัวอยู่บนเกาะได้แบบยาวๆ ใช่ส่วนใหญ่สาวเหนือจะชอบไปทะเลเป็นสาวเหนือนะแต่ชอบไปทะเล ชอบอาบแดดอะเออ
การันตีได้จากผิวแทนเงาของเธอนี่แหละซึ่งเธอลุยกิจกรรมที่เกี่ยวกับสายน้ำสารพัดเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเซิร์ฟการพายเรือรวมไปถึงการดำน้ำที่ไปสัมผัสกับสัตว์ทะเลทั้งหลาย
ปลาวานเอ่ยปลาเล็กปลาน้อยรวมไปถึงงูค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพนี้พร้อมกันนะคะ
คือหลายหลายคนเนี่ยโฟกัสไปที่หุ่นของเธอนี่แหละเพราะว่าเนี่ย
เป็นสายออกซิเจนค่ะ อืมนะคะคือแต่ว่าคนก็แบบว่าเออแซวเหมือนงู

ปิดท้ายกันที่คุณแม่ลูกสี่ค่ะ
คุณจูนกัสมาภรรยาของพี่เปิ้ลนาคอนนะ

เวลาอยู่ใต้น้ำคุณแม่ขอโพสต์จัดเต็มกับภาพนี้เลย

ตุ๊ดแหกมือแหกฉันจะอ่านยังไง

แม่บอกว่าอยากเล่าเหลือเกินว่าอยู่ตรงนี้กี่ชั่วโมง

ช่วงนี้ถือว่าเป็นของขวัญของเรานะคะ
สาวเขาลงลงน้ำถ่ายรูปให้เซ็กซี่